อีกหนึ่งเรื่องเมื่อวานที่มีการแชร์กันเยอะเลย
แล้วก็วันนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
ประกาศในราชกิจจาเรียกคืนเครื่องราชทักษิณทุกชั้น
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ประกาศเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือเมื่อวานนี้

ได้มีการเผยแพร่ประกาศเรื่องเรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์โดยมีใจความว่า
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบดินทรเทพยาวรางกูล
มี มีพระราชองค์การโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เรียกคืนเครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าฝ่ายหน้า
และเครื่องราชอิสริยพรตระกูลอื่น
เนื่องจากนายทักษิณชินวัฒน์ถูกสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
พิพากษาถึงที่สุดลงโทษจำคุกและยังมีข้อหาฐานอื่นอีกหลายคดี
อีกทั้งได้หลบหนีออกนอกราชอาณาจักรซึ่งเป็นพฤติการการกระทำที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
อาศัยอำนาจตามความในมาตรา เก้า ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้า
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้เรียกคืน
เครื่องราชอิสริยพรจุลจอมเกล้าฝ่ายหน้าชั้นทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษ
เครื่องราชอิสริยพรอันเป็นที่เชิดชูยิ่งช้างเผือก
เครื่องราชอิสริยพรอันมีเกียรติยศมีเกียรติยศยิ่งมงกุฎไทย
เครื่องราชอิสริยพรอันเป็นที่สรรเสริญยิ่งดิเรกคุณาภรณ์
และเหรียญลูกเสือสะดุดีชั้นที่หนึ่งของนายทักษิณชินวัฒน์
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า
ประกาศณวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้า
เป็นปีที่สี่ในรัชกาลปัจจุบัน